คุณผู้ชมคะตั้งแต่เริ่มต้นรายการมาเราถามคุณผู้ชมไปนะคะ
คุณผู้ชมสนใจข่าวไหนเป็นพิเศษติดตามข่าวไหนเป็นพิเศษ
คิดว่าข่าวไหนเป็นข่าวเด่นในรอบสัปดาห์
ส่วนใหญ่คุณผู้ชมส่งข้อความมาทางไลน์บอกว่าติดตามข่าวเรื่องของหญิงไก่หรือนางไก่
ดังนั้นเรามาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้นำทีมสืบสวนลงพื้นที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายค่ะ
เพื่อให้ความช่วยเหลือทางคดีและสอบปากคำ
สองหญิงสาวชาวลาวนะคะที่ถูกหญิงไก่แจ้งความดำเนินคดีฐานลักทรัพย์
คือจะไปตรวจสอบเพิ่มเติมว่าเรื่องนี้ไปเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์หรือเปล่า
ซึ่งตำรวจกองปราบรามเตรียมที่จะมีการแจ้งข้อหาหญิงไก่เพิ่มเติมอีกหลายข้อหานะคะ
ภายในสัปดาห์หน้านี้ค่ะ
พลตำรวจรีสมหมายกองวิสัยสุขรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
เรียกประชุมคณะพนักงานสอบสวนคลี่คลายคดีนางมนตายกรัตนการหรือหญิงไก่
ผู้ต้องหาแจ้งความเท็จค้ามนุษย์และแอบอ้างเบื้องสูง
หลังพบว่ามีผู้เสียหายที่ถูกหญิงไก่หลอกลวงเข้ามาร้องเรียนเป็นจำนวนมากค่ะ
พลตำรวจรีสมหมายบอกว่าตำรวจอาจจะมีการพิจารณาเพิ่มข้อหากับหญิงไก่ภายในสัปดาห์หน้า
และเตรียมเรียกเจ้าสำนักสงฆ์วัดยี่ป่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเข้ามาให้ปากคำด้วยนะคะ
เนื่องจากว่าจากการตรวจสอบพบว่าอาจจะเชื่อมโยงเป็นขบวนการเดียวกันกับหญิงไก่
ในการหลอกลวงเงินของนางสายใยยิ่งภูมิผู้เสียหาย
โดยแอบอ้างว่าจะสามารถขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้ได้
พร้อมเชื่อว่ามีผู้ร่วมขบวนการทั้งระดับสั่งการและระดับล่างอีกหลายคนที่ร่วมขบวนการเดียวกันกับหญิงไก่
ส่วนจะมีข้าราชการไปเกี่ยวข้องหรือไม่ตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนค่ะ
ขณะที่พลตำรวจรีจารุวัฒน์วัยสยะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีค้ามนุษย์
นำคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนและตัวแทนจากกองทุนยุติธรรมกระทรวงยุติธรรม
เดินทางลงพื้นที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
เพื่อนำเงินจากกองทุนยุติธรรมจำนวนหนึ่งแสนบาท
ขอประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนให้กับนางสาวกาบแก้ว
หญิงสาวชาวลาวซึ่งเป็นอดีตสาวใช้หญิงไก่
แล้วก็ถูกหญิงไก่แจ้งความในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในจ้าง
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จำนวน สิบสอง รายการ เป็นเงินมูลค่ากว่า สองล้านเก้าแสนบาท
จากการสอบปากคำนางสาวกาบแก้ว
พบว่าการกระทำของหญิงไก่เข้าข่ายแจ้งความเท็จนะคะ
ลั่นแกล้งผู้อื่นให้ได้รับโทษและข้อหาค้ามนุษย์
เช่นเดียวกับคดีสาวใช้รายอื่นก่อนหน้านี้
ส่วนนางสาวธรรมาสาวชาวลาวอีกคน
ที่ถูกหญิงไก่แจ้งความคดีเดียวกันกับนางกับแก้วค่ะ
ตอนนี้เนี่ยทางชุดสืบสวนยังคงติดตามตัวไม่เจอนะคะ
ซึ่งวันนี้ทางนางสาวกับแก้วเดินทางข้ามมาจากเมืองต้นพึ่ง
เข้ามาพบกับพนักงานสอบสวนสพเชียงแสน

รวมถึงให้ข้อมูลเพื่อใช้ประกอบสำนวน
การสอบสวนและแจ้งความเอาผิดกับหญิงไก่เพิ่มเติมด้วยนะคะ